จับงูกันหน่อยเขาบอกว่างูตัวนี้
ใหญ่เหมือนงูอนาคอนด้าที่เราเคยดูหนังตอนเด็กเลย

และกู้ภัยบอกว่าจะพยายามจับอยู่หลายที
จับไม่ได้สุดท้ายเกม
เอาพาคุณผู้ชมไปดูช่วงของการเกมของเจ้างูเหลือมตัวนี้หน่อยนะคะ
คือต้นเหตุเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา
กู้ภัยสถานสัตหีบที่ชนบุรีเขาได้รับแจ้ง
จากชาวบ้านบอกว่าเจองูเหลือมตัวใหญ่มากเลย

นอนขดอาบแดดอยู่แถวบ้าน

และทีนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นโพรงนี้แหละที่เป็นบ้านของเขา
กู้ภัยเข้ามาตรวจสอบมาดูโพรงเนี่ย

พยายามหาฉีดใบก้อนไล่ค้อนปอนทุบเปิดช่อง

ไม่เจอสักทีไม่ยอมออกมาสุดท้ายค่ะ

ผ่านไปเป็นเดือนกลับมาอีกรอบ
โอ้โห มาจัดการอีกนี่มาแล้ว ออกมาแล้ว
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่รวมสี่นายต้องปิดล้อม

ปิดล้อมจับกลุ่มและให้คุณผู้ชมดูตัวที่ใหญ่ลุก
อยู่ที่ท้องต้องกินอะไร เข้าไป แน่เลย เอาดิ พี่
ก็มันอยู่มาเป็นเดือนเลยอะ
นิ่งไว้แสดงว่าอิ่มแล้วก็นอน

ดูดิดูดิโอ้โหยังใหญ่
ใหญ่ไหมเหมือนอนาคอนด้าตอนเราดูเด็กอะ
โอ้จริง ห้าเมตรนะ สรุปแล้วความยาว ห้า เมตร เมตร เมตร เมตร เมตร
จริงเราไม่ค่อยได้เล่างูที่ยาวประมาณห้าหกเมตรมานานแล้วนะ
งูเหลือมเนี่ย โอ้โหดูดิ ตัวใหญ่มากค่ะ พี่มืด
เต็มด้วยและดีนะบ้านหลังนี้เขามีหมาด้วยนะเห็นหมาสีขาวตัวเมื่อกี้

แหมเกือบเป็นอาหารพี่งูแล้วอะ

เอาเป็นว่าช่วยได้นะคะแล้วก็นำตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ขอไกลบ้านเรือนคนหน่อยนะคะคุณพี่
มันตัวใหญ่คุณดูใหญ่มากนะ เขาบอกว่าคนที่เข้าไปทำงานเองวันนั้นกู้ภัยอะยังขนลุกขนพองเลยค่ะ
มันใหญ่อะ แล้วดูโอ้หัวเอาหัว อะสวัสดีจ้าโอ้โหหัวยังใหญ่
พาดคอนี่คอหักได้เลยอะพี่ จริง ตัวใหญ่มากเขาไม่ได้บอกน้ำหนักเพราะว่า เอาไปชั่ง
ตาชั่งหมุนติ้วอย่างนี้ก็คือยังไม่รู้น้ำหนักที่แท้จริง
ตาชั่งพังเลยเหรอ ตาชั่งพัง แล้วมันก็รัดตาชั่งปั๊บแล้วมันก็เหมือบตาชั่งเข้าไป
บ้าบอคอแตกมันจะไปกินตาชั่งทำไมแล้วโอ้โหดูหัวมันดิ
เอาจริงถ้าเทียบกับกำปั้นผมนี่กำปั้นผมเล็กไปเลยนะ ใหญ่กว่า ใหญ่มาก โอ้ตายแล้วใหญ่
ขออภัยคนกลัวงูด้วยนะคะ ขนลุกเลยอะ โอ้จริงโอ้โห สุดท้ายสบายใจนะสำหรับเจ้าของบ้านที่นี่
ดูดิปกติใส่ถุงกระสอบนะอันนี้คือปิดแค่หัวแล้วก็ขึ้นเลย
ตาคุณได้แค่ปิดตาให้จำทางไม่ได้
กติถุงกระสอบเอามาเอางูยัดป๊าบมัดแต่คราวนี้ ครบ ไม่ต้องห่วง
เพื่อไปถึงที่หมายปลายทางที่จะไปปล่อยงู

เขาลงไปก่อน

ไปดูไปดูที่ว่าจะปล่อยงูที่ไหนดี
ไปถึงที่วัดพี่กู้ภัยหายเอ้า

โอ๊ยปลอดภัยทุกคน
อ๋อปลอดภัยนะ